เป็นการที่สิบเอกนายหนึ่งเนี่ย
แหกคุกทหารหลังจากโกงเงินสวัสดิการ
แล้วก็ถูกสั่งขังเพื่อรอปลดจากราชการ

แล้วก็วิ่งพลวดพลาดไปขึ้นรถคันสีแดง

แล้วดูสิทหารนายอื่นพยายามที่จะไปดึงรถคันสีแดง

แต่รถคันนี้พุ่งชนประตูออกไปนอกค่ายเลย
กลายเป็นเหตุใหญ่ประเด็นดังที่ต้องตามกันต่อนะครับ
เขาบอกว่าต้องตามล่าตัวสิบเอกนายนี้ที่แหกคุกทหารนะครับ
กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ที่ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินที่อำเภอกระทุ่มแบน

หมายเลขทะเบียน สี่กไก่นเนเก้าศูนย์แปดหนึ่ง กรุงเทพ

มีทหารวิ่งตามเป็นหมู่คณะเลย
เพราะว่าพยายามจะหยุดรถคันนี้ให้ได้นะครับ
ทหารนายหนึ่งโดดเกาะประตูด้านซ้ายเลย
แต่รถก็ไม่ยอมหยุดแล้วก็พุ่งชนประตูเหล็กหน้าค่าย

เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ

พ่อก็คือร้อยตรีจำเริญสงวนนามสกุลนะเป็นทหารเกษียณอายุราชการฮะขับ
รถเก๋งเนี่ยเข้ามาพาลูกชายก็คือสิบเอกเจษดาหลบหนี โดยสิบเอกเจษดาเนี่ยเขามีความผิดนะ เพราะว่าไปโกงเงินสวัสดิการ
แล้วก็ขังเพื่อจะรอปลดประจำการ
แต่ปรากฏว่าระหว่างการขัง
เขาออกอุบายว่าเขาจะขอไปเข้าห้องน้ำ

ที่นัดแนะพ่อกันไว้แล้วให้พ่อมารับ
ทีนี้ทางทหารเขาต้องไปการตรวจสอบกันต่อนะว่า
เอกรายนายนี้นัดพ่อยังไง
ใช้วิธีไหนในการโทรศัพท์นัดให้พ่อมารับแบบนี้นะครับ
เมื่อวานนี้ทางด้านพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
รองโฆษกองทัพบกชี้แจงกรณีนี้บอกว่า
เอกเจษดากระทำความผิดฐานช่อกงเงินสวัสดิการ
แล้วก็ถูกลงโทษทางวินัยทหารด้วยการขัง สามสิบ วัน แต่ขณะคุมขังมาถึงวันที่
ฉวยโอกาสหนีออกมาขึ้นรถพ่อที่ขับมาจอดรถเพื่อจะรอรับและปัจจุบันได้มีคำสั่งปลดออกจากราชการแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ
โดยต้นสังกัดได้เข้าแจ้งความแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นพ่อของสิบเอกเจษดา
ก็คือร้อยตรีจำเรินผู้ให้การช่วยเหลือในการหลบหนี
ถูกแจ้งความในคดีทำลายทรัพย์สินของทางราชการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนสพกระทุ่มแบน
จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้เราก็อยากรู้เรื่องของความคืบหน้านะครับ
ว่าจะมีการจับกลุ่มอะไรยังไงนะครับ
ตำรวจสพกระทุ่มแบนให้ข้อมูลอีกนะครับว่ารถคันสีแดง
ที่พาสิบเอกเจษดาหลบหนีไปเป็นรถที่เช่ามาคุณ

เช่ามาจากทหารนายหนึ่งในค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน
ซึ่งหลังก่อเหตุแล้วนะครับภรรยาของร้อยตรีจำเริน
หรือว่าแม่ของสิบเอกเจษดาได้นำรถไปคืนให้กับเจ้าของแล้ว
เบื้องต้นพบว่าเจ้าของรถเช่าเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นกับการพาหลบหนีในครั้งนี้
คือเหมือนกับก็เช่าใหม่เฉยไม่ได้บอกหรอกว่าจะเอารถมาทำอะไรอะ ใช่
แต่ตอนนี้นะสิบเอกเจษดาผู้เป็นลูกนะ

กับร้อยตรีจำเรินผู้เป็นพ่อที่พาหลบหนี

ตั้งแต่สิบห้าจนถึงวันนี้วันที่สามแล้วสองอาทิตย์แล้ว
ใช่ตำรวจก็บอกว่าก็ต้องทำงานร่วมกัน

แล้วก็ฐานพระธรรมนูลด้วยเช่นเดียวกัน
ในการที่จะตามตัวสิบเอกเจษดานายนี้นะฮะ
เมื่อวานมันเป็นข่าวพาดหัวออกมาบอกว่า
โอ้โหนักโทษแหกคุกแหกคุกทหาร
แต่จริงแล้วก็สรุปนะไม่ใช่เป็นนักโทษนะ
เป็นแค่ทหารที่ถูกลงโทษทางวินัยทหารด้วยการขัง
นะครับแล้วก็สั่งปลดออกราชการเท่านั้นเอง
เพราะบางคนบอกว่าโอ้ถ้าแชร์กันไปว่าเป็นนักโทษ
เดี๋ยวเขาจะกลัวนักโทษฆ่าคนตายอะไรกันหรือเปล่า

ทีนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องไปไล่กล้องวงจรปิดดูเลย